ไปดูเรื่องราวของการร่วมกันทำความดีนะครับลำคลองสายหลักของกรุงเทพมหานครอย่างคลองบางลำพูเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่ากำลังประสบกับปัญหาขยะแล้วก็น้ำเน่าเสียแต่วันนี้นะครับชาวชุมชนบางส่วนเนี่ยเริ่มตระหนักแล้วก็หันมาจับมือกันกับกลุ่มจิตอาสาช่วยกันเก็บขยะ
เพื่อหวังที่จะให้ภาพความสวยงามของคลองในอดีตนั้นฟื้นคืนกลับมาอีกครั้งติดตามได้จากรายงานครับ
คือมันขาดการดูแลมานานเดิมดีเนี่ยคลองนี้คือขาดการดูแล
ซึ่งมันไม่มีหน่วยงานภาครัฐที่ดูแลทั้งหมดโดยตรง ส่วนตามถนนเนี่ยก็เป็นชาวบ้าน

คือตรงเนี้ยลงเจ้าพญาแล้วออกปากน้ำถูกไหมฮะ คือถ้าเจ้าหน้าที่เขา
ไม่ได้มาทำงานทุกวันเนี่ยขยะพวกนี้ก็ลงทะเลอยู่
กี้ให้เห็นปลาตายหลายร้อยตัวมาก คลองนี้มันมีเสน่ห์
ถ้าอย่างเมื่อกี้ถ้าเราเห็นความจริงมันน่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยซ้ำ
สมัยก่อนมันเป็นตลาดน้ำใช่ไหมครับความจริงเราก็อยากอยากเห็นอีกครั้งหนึ่ง
พลาสติกขวดน้ำหรือแม้แต่เศษอาหารถูกทิ้งลอยเกลื่อนคลองบางลำพู
ทำให้แหล่งน้ำที่เคยใสสะอาดกลายเป็นน้ำสีดำเหม็นเน่า
กระทบความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ ก่อนกลุ่มคนส่วนน้อยในชุมชน
ต้องการสร้างจิตสำนึกให้กลุ่มคนส่วนมากที่มองว่าขยะเป็นเรื่องไกลตัว
และไม่จำเป็นต้องกำจัด เราก็คิดว่า มันควรจะมีอะไรที่จะเป็นกระตุ้น
ให้คนเกิดความคิดว่า อืม ทางภาคงานอื่นเขายังให้ความสนใจเลยนะ
อย่างแทรชฮีโร่เนี่ย เขายังมาลนลงให้เก็บขยะดูแลความสะอาดเลย
เราก็เลยมีการประสานงานขอทางแท็กซีโร่ให้เขามาช่วย
สิ่งหนึ่งที่แท้ฮีโร่อยากให้เกิดก็คือแท้ฮีโร่ บางลำพู
แต่ในส่วนหนึ่งเรื่องการทำงานขั้นตอนพวกนี้มันก็ต้องจิตอาสาจริง
แต่ถ้าจิตอาสาจริงเราจะเอาคนพื้นที่ในพื้นที่เนี่ย
ต้องปลูกฝังให้เขามีใจรักก่อน
การเริ่มของแท็กซี่โร่วันนี้ก็คือกลุ่มของคนบางกลุ่ม
แต่มันก็ยังไม่ได้ทั้งเส้นทางถูกไหมแต่เราก็ยังได้ชาวต่างชาติ
ที่เห็นความสำคัญเราอยากจะให้ตรงนี้มากกว่า
ที่จะให้ประชาชนในแนวคลองทั้งหมด ได้มีความสำนึกว่า
เออนะทำไมชาวต่างชาติคนต่างถิ่น
เขายังมาห่วงคลองของเราเลยแล้วทำไมเราจะไม่ห่วงคลองของเรา

แรงผลักดันของแก่นำประชาคมฟื้นฟูวัฒนธรรมย่านบางลำพู
บวกกับพลังของกลุ่มคนส่วนน้อยที่มีใจเป็นจิตอาสา
นำไปสู่การร่วมอุดมการกับกลุ่ม แชส ฮีโร่ ไทยแลนด์
และกลุ่มแชสฮีโร่แบงคอกที่ต้องการให้คนในชุมชน
เห็นความสำคัญของคลองบางลำพูลำคลองสายโบราณ
ที่ควรถูกพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ แต่ปัจจุบันกลับถูกมองข้าม
ชาวชุมชนเนี่ยตื่นตัวเรื่องนี้แล้วออกมาช่วยกัน
ก็คือชาวบางลำพูตกลงกันไว้ที่อยู่ใต้น้ำที่เรามองไม่เห็นเนี่ยนะครับ
แต่ว่าที่หนักที่สุดเนี่ยคือเรื่องน้ำน้ำเสีย
ตรงนี้ค่อนข้างเกินความสามารถไทชิโร่แล้วนะครับ
ต้องเป็น เรื่องของหน่วยงานนะครับที่รับผิดชอบเรามาคุยกัน
ทุกคนเมื่อกี้ที่ออกมาขอบคุณเราอย่างนี้ไม่ใช่แค่พูดนะครับ
เริ่มทำที่บ้านทุกคนจะบอกว่าไม่ใช่ขยะของฉัน
ลอยมาจากหมู่บ้านนู้นอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะครับ
คือถ้าเราเห็นเราเก็บดีกว่าอะไรอย่างนี้ก็ง่ายช่วยกัน
ความจริงมันถ้าร่วมกันทำมันจะเป็นกระแสขึ้นมา
กระแสบวกแรงให้เปลี่ยนได้ในชุมชน
หลังกลุ่มแชชฮีโร่ไทยแลนด์และชาวชุมชนบางลำพู
ร่วมกันจัดการขยะในคลองบางลำพูจากปากคลองบางลำพูที่สวนสันติชัยปราการ
ตลอดแนวสองฝั่งคลองไปจนถึงสุดคลองบางลำพู
ป้อมมหาการรวมระยะทางยาวกว่า เจ็ด กิโลเมตร
พวกเขาสามารถจัดการขยะได้ถึง เก้าร้อยแปดสิบ กิโลกรัม
ขยะที่พบมากที่สุดคือพลาสติกชนิดต่างๆ ซึ่งล้วนเป็นขยะที่ไม่สามารถนำกลับไปใช้ประโยชน์ได้อีก
การเริ่มต้นด้วยพลังจิตอาสาของกลุ่ม แชช ฮีโร่ ไทยแลนด์ กับคนในชุมชนที่ร่วมมือกันครั้งนี้
เป็นอีกก้าวสำคัญที่สร้างจิตสำนึกให้คนในชุมชนร่วมกันเป็น Trash Hero บางลำพู
เริ่มต้นจัดการขยะในชุมชนอย่างจริงจังและร่วมกันอนุรักษ์คลองบางลำพู
ให้กลับมาเป็นคลองโบราณที่มีมนต์เสน่ห์ได้อีกครั้ง
ระวีการแก้ววิจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ต้องบอกว่าลำคลองหรือว่าแม่น้ำเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ
ที่อยู่คู่กับการวิถีชีวิตการใช้ชีวิตของคนไทย
ช่วยกันรักษาหน่อย ฮีโร่ตัวจริงเลยนะเนี่ย
ไม่ต้องไปดูในนงในหนังนี่ Trash Hero ช่วยกันเก็บขยะนะคะ